ความคืบหน้าคดีฆ่าเผานั่งยางพยาบาลสาวที่ เชียงใหม่ อืม
ตำรวจเนี่ยจับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
คนร้ายอ้างว่าสามีของผู้ตายมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย
แต่ประวัติของคนร้ายเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม
เคยฆ่าคนมาแล้วสองศพ
พ้นโทษมาได้สักสามเดือนนี้เองค่ะคุณผู้ชม
ส่วนสามีของผู้ตายเบื้องต้นตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
พลตำรวจรีพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
เปิดเผยภายหลังใช้เวลากว่า หก ชั่วโมงค่ะ
สอบปากคำนายธีรพลปารีเสนอายุ สี่สิบสาม ปี
และนายนิรันดรแก้วเตจ๊ะอายุ สี่สิบสอง ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่
เบื้องต้นนายนิรันดรอ้างว่าได้รับการว่าจ้างค่ะ

จากนายธีรพลสามีของนางสาวจันจิราเกิดแก้วอายุห้าสิบปี
พยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ลวงมาสังหารภายในสวนลำไยเมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ขณะก่อเหตุนางสาวจันจิรายังไม่เสียชีวิตนะคะ
นายนิรันดรก็เลยหักคอแล้วโยนนางสาวจันจิราเข้ากองไฟ
เผาเพื่ออำพรางคดี จากนั้นใช้รถเก๋งยี่ห้อ
ไปทำสีใหม่ แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับได้เมื่อวานนะคะ
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของคนร้ายค่ะ
คือยังไม่เชื่อทั้งหมดต้องรอตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อน

ก็ตอนนี้จะให้การยังไงเราก็รับฟังหมด
แต่เราจะมาวิเคราะห์ พร้อมกับหลักฐานอื่นๆ
ถึงแม้จะมีคลิปคลิปนั้นอาจจะเป็นคลิปที่
คนเนี่ยทำไมจะต้องมาอัดคลิปทำไมไม่แจ้งตำรวจให้ไปดำเนินการเลย
เพื่ออะไร อันนี้เราต้องพิสูจน์

แต่เราเนี่ยยังจะต้องหาหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งคำให้การผู้ต้องหานั้นจะให้การอย่างไรก็ได้
แต่ประวัติของผู้ต้องหาเนี่ยนะคุณผู้ชมคือ น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
นายนิรันดรผู้ต้องหาเนี่ยเคยก่อเหตุฆ่าข่มขืนหญิงสาว
และฆ่าปิดปากผู้เห็นเหตุการณ์สองศพค่ะ
ฆ่ามาแล้วสองศพแล้วก็นำศพไปเผาเหมือนกัน
เพื่ออำพลางคดีในอำเภอแม่ริมเมื่อปี สองพัน
ถูกจำคุกสิบสี่ปีเพิ่งพ้นโทษออกมา สองสาม เดือนนี่เองค่ะ

เช้าวันนี้เนี่ยนะคะตำรวจภูทรดอยหล่อจะนำตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็ส่งตัวไป
ขอฝากขังต่อสารจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
ตอนนี้เบื้องต้นยังคงปฏิเสธอยู่
แต่ก็ยังไม่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึง
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไว้สอบสวนในฐานะพยานเท่านั้น
แต่ว่าถ้าพบหลักฐานที่ชัดเจน
ถ้ามีหลักฐานที่เชื่อมโยงได้ว่าตัวสามีเนี่ย
คนจ้างวานจริงก็จะขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่

ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้เมื่อวานที่เราเล่าไป
คนที่ไปแจ้งความกับตำรวจก็คือตัวสามีนี่แหละ

เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคดีนี้ว่าตกลงแล้วเป็นผู้จ้างวานฆ่าด้วยหรือเปล่า